ก็จะจางไปเองขาวๆออกเอง เนี่ยตรงนี้ก็ เป็นสีขาวๆเลย อืม อืม พอ
คือช่วงนั้นหนักช่วงนั้นยัง อาจจะไม่ได้รักษา
นี่ค่ะยังยังไม่ได้รักษา ใช่ตอนนี้ยังไม่แตะค่ะ เอ่อโดยน้ำมันกัญชา ครับ
ตอนที่มานี่มันมันจะแตก มันนี่นี่มันจะเริ่มแตกกันนี่ ฮะอืม ครับ
ถ้าแตกมันจะไหลออกมา ตามช่องตามช่อง เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ครับ อืม
ปลี ปลีแล้วเริ่มแล้วเริ่ม แล้วตอนนี้มันก็ลาม จะแตกออกมาใช่
เริ่มจะลามมา ทรวงอก ตรงไหนที่มันแตกออกมามันจะเป็นเป็นเป็นหัวขึ้นมาแบบนี้
จี๊ด พอมันจี๊ดก็แสดงว่ามันแตก ครับ อืมครับอืม นี่อะไรอยู่ มีน้ำยา เดี๋ยวอาถือชูสักนิดนึงครับ ถือชูนี่บีบ ค่ะ ใต้ลิ้น อ๋อบีบใต้ลิ้นคือใส่ใต้ลิ้นแล้วก็ ซึมไปเองคือคือไม่ใช่ ใต้ ซึมไป เราจะมีความรู้สึกว่ามัน ซึมไปเอง
เขาเอาลูกให้ไป กินเลยแม่เลย
มันเป็นปุ๊บเท็กมันมันเย็นหรือมันจะอะไรอ๋อมันเต็ดร้อนร้อย
ผม